ระหว่างเพื่อนบ้านในคราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มาจากแมวค่ะ
ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงของเพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่ง
แล้วมันก็เข้าไปอึไปฉี่ในบ้านของบ้านที่อยู่ติดกัน

เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขามีผู้ป่วยที่เป็นโรคภูมิแพ้ด้วยค่ะ

ฮะ นี่ เดี๋ยวส่งเข้ารายการบ้านเอื้อ

เดือดร้อนเขาก็ถ่ายคลิปตอนที่แมวมันเข้ามา
มาอึมาฉี่มาขึ้นรถเขา
เพราะเขาบอกบ้านเขาเนี่ยมีผู้ป่วยที่เป็นโรคอยู่ด้วยนะคะ

แมวมันเข้ามาแบบนี้มันก็สร้างความเดือดร้อนรำคาญ

ประเด็นนี้ก็กลายเป็นปัญหาที่เจ้าของแมวก็ไม่พอใจเหมือนกันนะคะ

ถ้ามันไปอือไปอะไรก็บอกได้เดี๋ยวมาเก็บให้
เนี่ยค่ะก็เลยกลายเป็นประเด็นที่
มีการถกเถียงกันระหว่างบ้านสองหลังที่อยู่ติดกันนะคะ
นี่คือเพื่อนบ้านกันที่หมู่บ้านเอื้ออาทรตะบนตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
ชาวบ้านส่วนหนึ่งก็บอกว่าเดือดร้อน
นะคะเพราะว่าเขาบอกว่าหมู่บ้านนี้อยู่กันเป็นร้อยครัวเรือนปลูกติดติดติดกันเป็นซอย

เราเลยไปคุยกับคู่กรณีทั้งสองฝ่ายค่ะ
คุณพินรดาก็คือฝ่ายที่ได้รับความเดือดร้อนนี่แหละ
บอกว่าก็ย้ายมาอยู่หลายเดือนแล้วแหละแล้วที่บ้านก็มีคนป่วยภูมิแพ้
เจอเรื่องแมวของเพื่อนบ้านแบบนี้ก็ต้องดมกลิ่นแบบนี้ทุกวันจนปวดหัว
ฝากเจ้าของแมวบอกว่าอย่าให้ดูแลมันหน่อยอย่าให้มันออกมาสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านนะคะ
ทนไม่ไหวแล้วเพราะว่าแมวเนี่ยมาฉี่มาอึจนต้องจับใส่ถุงปุ๋ยส่งคืนเจ้าของค่ะ
ขณะที่เจ้าของเองก็บอกว่าไม่อยากให้เพื่อนบ้านทำโหดร้ายกับแมวแบบนี้นะคะจับใส่ถุงปุ๋ยแบบนี้
ไล่ไปก็พอแล้วแล้วถ้ามันไปทำความเดือดร้อนให้ไปอึไปฉี่เนี่ยก็มาบอกเดี๋ยวไปเก็บให้
อยู่ที่นี่มาสิบกว่าปีแล้วก็ไม่เคยมีปัญหากับใครนะคะ
แมวของตัวเองจะไปฉี่ไปอึ ที่ไหนเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่สามารถบังคับได้

ก็มาเรียกผมก็ได้ผมก็จะไปเก็บให้ ผมก็เต็มใจไปเก็บให้
ก็ดูจากท่าทีของทั้งสองฝ่ายก็ยังน่าจะพอคุยกันได้นะคะ
ก็อาจจะต้องมีคนกลางของหมู่บ้านมาช่วยประสานทั้งสองฝ่ายหน่อยนะคะ

พูดคุยกันได้ลงตัวหน่อยค่ะ